ทีนี้เขาก็จิ้มมือถือเลยพยายามที่จะจองให้พ่อไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าน้องจองได้ไหมแล้วจองวัคซีนอะไรให้คุณพ่อค่ะ

อะไรคะ ฉีดอะไรอะคะ เราจะไปให้ป้าฉีด ฉีดฉีดคลินิก้า ชินิก้า
วัคซีนน่ะเหรอคะ ที่โนเอ็ด

ชินิก้าชิโนเกะ

น้องปรินเซสเนี่ยเพิ่งอายุครบสองขวบไปนะคะ
นี่คุณแม่ก็ถามไงถามบอกว่าเนี่ยลงทะเบียนให้ป๊าเนี่ย
ฉีดอะไรไปแล้วก็ด้วยความน่ารักของเด็กวัยสองขวบ
ค่ะก็พูดเท่าที่น้องสามารถพูดได้
เซเนกาเซเนกาซีโนแวคเนี่ยค่ะ
ซึ่งคุณแม่ตอบในคอมเมนต์นะ
บอกว่าที่บ้านโดนเทวัคซีนกันทั้งบ้าน

ก็คือไม่ได้ฉีดนะ ใช่ไม่ได้ฉีด
แล้วเสร็จแล้วเหมือนกับพูดบ่อยค่ะพูดให้น้องฟังบ่อย
แล้วก็พยายามจะลงทะเบียนให้พ่อเพราะคุณพ่อยังไม่ได้ฉีด
ก็ขอให้ครอบครัวนี้ได้วัคซีนเร็วนะคะ